ไหวจริงขอเคลียร์หน่อยละกันเพราะว่าอะไรเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยจริงน้ำหวานพิมพ์
หรือว่าน้ำหวานซาซ่านั่นแหละเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะ

คู่กรณีรายนี้ส่งข้อความมาด่าเธอเป็นสิบปี
บล็อกแล้วก็ยังทำแอคเคาน์ใหม่เป็นร้อยแอคเคาน์

คุณแม่ของคู่กรณีอ้างว่าลูกป่วย
เธอก็แบบถึงก็เอ่ยปากว่าเออถ้าติดขัดเรื่องเงินเนี่ย
ค่ารักษาเนี่ยก็จะช่วยนะแบบนี้

เพราะคุณแม่บอกว่าจะพาลูกไปรักษาเอง

คู่กรณีรายนี้กลับมาอีกแล้ว

คือเกิดเนี่ยเรื่องเกิดเนี่ยเมื่อวันก่อน
เพราะคู่กรณีถึงกับเอ่ยชื่อคุณพ่อ

ที่สำคัญรู้กระทั่งที่อยู่ที่บ้านนะ

แต่เขาอาจจะไม่ได้โดนลึกซึ้งขนาดที่หวานโดน
เขาสามารถแบบแจงเป็นฉากเลยว่า
บ้านหวานอยู่นี่คุณพ่อหวานชื่อนี้คุณแม่หวานชื่อนี้

อย่างเราเนี่ย เวลา ไปที่ไหนเรา ก็ไปเช็ค อินนะนี้ อีกมันผ่านมานานมา

ชั่วโมงก็เช็คอินอะไรอย่างนี้นะ

ถ้าบอกว่าทะเลาะกับเขาถ้าเขาเป็นคนป่วยจริง

ค่ะคดีเก่าอยู่ที่สอนอดอนเมือง

ก็เลยส่งเรื่องมาที่สนคลองตัน

ต้องการให้คุณแม่ของคู่กรณีเนี่ย
มาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ

แล้วก็ต่อเนื่องแล้วนะเพราะว่าลูกคุณแม่
กำลังสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอยู่ค่ะ

ด้วยความเป็นห่วงจริงไอ้ของแบบนี้
มันพูดคุยกันได้นะเออนะคะคุณผู้ชม

ก็ต้องจัดการดูแลกันไปนะคุณผู้ชมนะ